เขาว่ากันว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เหตุบังเอิญแล้ว

นกมันมาออกไข่ฟักไข่อยู่ที่รถมอเตอร์ไซค์ครับ

ไข่นกใบนี้เดี๋ยวเป้าจะเอาไปไว้บนต้นไม้นะจ๊ะ

ทำเป็นเล่น

เจ้าของรถมอเตอร์ไซคันนี้เขาบอกว่านี่ครั้งที่สองแล้วนะ

คลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้งานติ๊กต๊อกที่ชื่อว่า

เหตุมันเกิดเมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย

แล้วมันมาออกไข่เอาไว้อย่างนี้

อ้าวแล้วมันอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
ต้องจอดมอไซค์เอาไว้นานแค่ไหน

เพราะว่ามันมาสร้างเป็นรังเลยนะคุณชิสาดูสิ

แล้วกว่าที่จะทำรังได้คุณคิดดูในธรรมชาติ

ต้องใช้เวลาแล้วต้องมาฟักไข่อีก

มามาแบบเขาเลยแหละมาฟักแหละ

คุณเป้าฮะเจ้าของรถอะ
เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เคยมีนกมาทำรังพร้อมกับไข่ทิ้งเอาไว้แบบนี้

วันที่สิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา

มิถุนามันมาไข่อีกแล้ว

เนี่ยดูดินั่นคือครั้งแรกนะ

แล้วล่าสุดก็คือวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้เอง

เนี่ยเราเอาสองคลิปสองภาพเหตุการณ์มาให้ดูรถคันเดียวกัน

แต่มีไข่เนี่ยอยู่อย่างเงี้ย มาสองครั้งสองครา ตัวเจ้าของรถคุณเป้าเชื่อว่านกมาให้โชคงวดก่อนมาก็ได้โชคไปนะแต่ไม่รู้ว่าได้โชคจากอะไรยังไงนะผมไม่รู้ผมไม่ได้ขอฟันธงด้วยนะมาคราว
วันที่เจ็ดที่ผ่านมาก็เชื่อว่าคราวนี้จะให้โชคอีกแง่

โอ้ เม้นเป็นอีกแล้วรหัสลับอีกแล้ว

เดี๋ยวมาดูกันนะว่าคราวนี้จะเป็นอย่างไร
ตัวเจ้าของคลิปเขาบอกแล้วว่าไข่นั่นน่ะเดี๋ยวเขาจะยกไปทั้งรังนะจ๊ะ
ไม่ได้เอาเฉพาะไปไข่อย่างเดียว ไปไว้บนต้นไม้ รอให้ตัวแม่มันอะบินกลับมา แล้วก็มา เอาไปทั้งรังไป
กกไข่แล้วก็จะได้กลายเป็นนกต่อไป
ผมนี่วุ่นวายกับหัวอะไรก็ไม่รู้เลยเนี่ย